มาพูดถึงนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่กบทรงสิทธิ์กันบ้าง

แต่ยังฟิตปังยังเฟิร์มอยู่เลยนะคะ
แล้วก็ยังมีการออกกำลังกายดูแลตัวเองเป็นอย่างดี

ฟิตหุ่นด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่กบเนี่ยเขาจะรับบทเป็นนายพล

นี่รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือซิตคอมในตำนาน
สามหนุ่มสามมุมเวอร์ชั่นดิจิทัลนะคะ

ไปฟังพี่กบเมาส์มอยกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยจ้า

F A. รับดูแลหุ่นล่ะคะของพี่
ก็ว่ายน้ำว่ายน้ำกว่าช่วงช่วงช่วงเลือกตั้งเนี่ย

ก็มีตื่นเช้ามาลดน้ำต้นไม้
กวาดบ้านถูบ้าน

แล้วก็มีอะไรที่ใช้แรงงาน

ข่าวว่าเหมือนจะมีสามหนุ่มสามมุมกลับมาอีกครั้งไหมคะ
ว่าจะเป็นอีกเจนนึง อ๋อถ้าอีกเจนหนึ่ง

จำเอกพลจำชื่อเล่นในเรื่องได้เลย
โอ้โหสามหนุ่มสามมุมสมัยนั้นเนี่ยนะ

แต่ว่าพี่กบก็บอกว่าถ้าจะแบบมาฉายอีกครั้งหรือมาทำใหม่

เพราะว่าพี่กบบอกว่าก็อาจจะไม่สามหนุ่มสามมุมแล้ว
ต้องรอดูว่าเจนใหม่จะทำได้ดีเท่ารุ่นเก่าหรือเปล่านะคะ